อีกเรื่องหนึ่งนะครับพูดกันไปหลากหลายเวที
คือเรื่องเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณหมอก็ได้พูดมาเล็กน้อยนะครับ
คือผมเห็นว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย จริงๆมันมันต้องมองกันทั้งระบบนะครับ
นั่นก็คือว่าในยุคสมัยของศตวรรษนี้แล้วเนี่ย
ความผิดที่มันเกิดจากการเสรีภาพในการพูดในการแสดงความคิดเห็นเนี่ย
มันไม่ควรจะต้องไปจบที่การเข้าคุก
ดังนั้นมันควรเอาออกจากเรื่องโทษอาญาให้หมดไม่ใช่เพียงเฉพาะประมุขของรัฐนะครับ
ทุกตำแหน่งเลยกษัตริย์ทูตประมุขของรัฐต่างประเทศ
ศาลเจ้าพนักงานคนทั่วไปเอาให้มันเป็นโทษ ทางการปรับนะครับ
หรือเรียกค่าเสียหายกันทางแพ่งพอนะครับนี่หลักใหญ่ใจความ
ทีนี้ปัญหาของ หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
คือ อันแรกเลยคือมันไปอยู่ในหมวดของความมั่นคง นะครับ
พอไปอยู่ในหมวดความมั่นคงปุ๊บเนี่ย
ในขณะที่เรื่องเสรีภาพในการพูดเรื่องอื่นเนี่ยมันไปอยู่เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ
แต่มีเรื่องนี้ไปอยู่ในความมั่นคงพอไปอยู่ในความมั่นคงปุ๊บปัญหาคือ
ศาลก็จะไม่ค่อยให้ประกันตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อย่างกรณีคุณสมยศเนี่ยเป็นคนที่ขอประกันเยอะที่สุดไม่ได้ประกันสักทีนะครับ
ประเด็นปัญหาข้อที่สองคืออัตราโทษที่สูงมาก สาม ปีถึง สิบห้า ปีนะครับ
ถึงสิบห้า ปีมันมีนัยยะอย่างไร คือมันเพิ่มขึ้นมาหลัง หก ตุลา หนึ่งเก้า
และโทษนี้สูงกว่าสมัยระบอบสมบูรณายาสิทธิ์อีก
ที่เราบอกว่าพระมหากษัตริย์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าโทษกลับต่ำกว่าปัจจุบัน
และสามปีถึงสิบห้าปีมันบีบบังคับให้ผู้พิพากษาไม่มีดุลพินิจในการลงโทษ
ต่ำที่สุดที่คุณจะลงได้คือ สาม ปี คุณลง สอง เดือน สอง วันอย่างนี้ไม่ได้เลย
ในขณะที่ความผิดฐานอื่นเขาไม่มีโทษขั้นต่ำนะครับในขณะเดียวกันมันไม่มีเหตุยกเว้นความผิด
ไม่มีเหตุยกเว้นโทษในทางกฎหมายหมายความว่าอะไรเหตุยกเว้นความผิดเรื่องมันเป็นความผิดก็จริง
แต่มีเหตุยกเว้นให้ เช่น วิจารณ์ติชมโดยสุจริต เหตุยกเว้นโทษคือเรื่องอะไร
พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะก็ไม่เอาโทษ
สำคัญที่สุดครับคือเรื่องการเริ่มริเริ่มคดีร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ

เมื่อกี้คุณหมอเสนอว่าควรจะมีคณะกรรมการกันกรอง
แต่ทางผมถ้าหากจะยังใช้หนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้กันต่อ

ผมเห็นว่าต้องเอาราชเลขาธิการมาเป็นคนริเริ่มการฟ้องคดี
หลากหลายประเทศนะครับมีกฎหมายแบบนี้แต่ไม่แทบไม่ได้ใช้
หลากหลายประเทศมีกฎหมายแบบนี้ใช้แค่ปรับ
หลากหลายประเทศไม่ใช้แล้ว เช่นญี่ปุ่นหรืออังกฤษเป็นต้น
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวแบบความสากลก็ดี
หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในภายในของเราเนี่ย

ว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันน่าจะถึงเวลาต้องต้องปรับ

เลยเรื่องหมินประมาททุกระดับออกไปเป็นเรื่องทางแพ่ง

หลายคนมักจะบอกว่าถ้าไม่พูด ให้เข้าข่ายดูหมินหมินประมาทก็ไม่โดนหรอก
แต่แนวที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเคส
ที่มันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดแต่ขึ้นไปถึงศาลก็โดน
นะครับหรือล่าสุดเนี่ยไปฟ้องกันจนคุณแม่คุณจานิวเนี่ย ที่ส่งข้อความคำว่าจ้าคำเดียวแบบเนี้ย
มันไม่ควรเป็นคดีเลยแต่ก็ไปเริ่มกัน
หรือกรณีอีกคดีหนึ่งที่ยังคากันอยู่ในศาลคือ
พูดถึงสุนัขทรงเลี้ยง ซึ่งมันไม่อยู่ในหนึ่งหนึ่งสองแน่ๆ
หรือแม้กระทั่งคดีหนึ่งขึ้นไปถึงสารดีกาวิจารณ์ ถึงราชการที่สี่
ซึ่งเป็นการถกเถียงกันในทางประวัติศาสตร์แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าผิดนะครับ
แต่ให้รอลงอาญา คือมันมีหลายเรื่องที่มันมันไม่เข้าอยู่แล้วครับ
แต่ว่าแนวทางการใช้การตีความในกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย
มันขยายความออกไปมากขึ้นนะครับ
สาเหตุนั่นก็เพราะว่ามันมีวิธีคิดอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังนะครับ
ของการใช้กฎหมายมาตรานี้ เราเห็นได้ชัดที่สุดเลยครับคุณจอมขวัญ
ช่วงหนึ่งที่คุณประยุทธ์บอกว่าในหลวงท่านไม่โปรดให้ใช้มาตรานี้
เงียบหมดเลยแต่อยู่ดีคุณประยุทธ์ก็บอกว่าจะใช้ทุกมาตรา

แต่มันมีอุดมการความคิดอะไรกำกับอยู่ข้างหลังนะครับ
ผมเห็นว่า วิธีการที่จะทำให้คน ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับ
ให้หยุดลงเบาลงหรือเข้าใจให้ถ่องแท้มากขึ้นเนี่ย
ใช้วิธีการเอากฎหมายไปปราบไปจับให้เขาขังคุกเนี่ย

แล้วเขาเขาผิดเขาก็ไม่รักผมหรอก
ไม่มีทางที่เขาจะรักผมจากการที่ผมเอาเขาไปเข้าคุกได้
ไม่มีทางที่เขาจะรักผมจากการที่สารตัดสินให้เขามาขอขมาผม
ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าวิธีดีที่สุด
ไม่ต้องเอากฎหมายไปไล่จับกันไม่ต้องบังคับกัน
ใช้วิธีการพูดคุยอย่างอย่างคนที่มีบรรลุบรรลุ บรรลุนิติภาวะนะครับ
มีมีมาชัวร์มี มีวุฒิภาวะมากขึ้นเท่านั้นเองฮะสังคมมันจะไปได้มีวุฒิภาวะ
ที่อาจารย์ปิยบุตรพูดค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอค้างอยู่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเชิญค่ะ มา
มาที่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับก็ ต้องต้องทราบว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคดีนะฮะจะเห็นว่าที่มีการกล่าวอ้างว่า
หนึ่ง สารปฏิเสธการออกหมายจับ และเมื่อไปรายงานตัวก็ไม่มีไม่ถูกจับกุม
ไม่ต้องประกันตัวก็คงใช้เวลาช่วงที่ไม่ต้องชุมนุมว่ามีโควิดเนี่ยก็ไปเคลียร์คดีให้เรียบร้อย
นะครับผมคิดว่าก็เป็น ที่ที่นายกเคยพูดก่อนนู้นที่บอกว่าในหลวงไม่ไม่ทรงโปรด
อาจารย์ก็คาใจว่าผมพูดพูดไม่ไม่ตรงหรือว่าอะไรนะครับ
ท่านรับสั่งว่าไม่ไม่ต้องการให้มีการใช้มาตราหนึ่งสอง
ซึ่งเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์นี้เพื่อการกลั่นแกล้งทางการเมือง
ถ้าเกิดดูแล้วเป็นการกลั่นแกล้งนี่ผมคิดว่าคณะกรรมการที่ที่เอ่อ
นั่นอยู่เนี่ยนะฮะเราแจ้งความกับสนก็จริงแต่ว่าสนไม่มีสิทธิ์นะครับ
จะต้องเป็นรูปคณะกรรมการจะต้อง ไตรตรองกันกรองให้ดีว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะ
เป็นการกระทำผิดจริงซึ่งผมขอ เรียนตรงนี้เลยบอกว่า ทุกผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ย
ก็สนใจว่า น้องๆเนี่ยเขาปราศัยอะไร มันไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่า
เป็นข้อยกเว้นในสมัย สองสี่เจ็ดห้า สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ
ที่ที่บอกว่าเป็นข้อยกเว้นของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
ที่ที่บอกว่าถ้าวิภาควิจารณ์โดยชอบ ผมว่าที่น้องๆเขาปราศัยคงไม่เข้าข่ายเลยนะ
มันไม่ได้วิภาควิจารณ์โดยชอบ นะครับ ทั้งคำพูดและที่ไปเขียนไป เอ่อ
พ่นสีหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับรวมทั้งบนบอลลูนหรืออะไรเนี่ยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์โดยชอบแล้ว ผมยินดีครับ
ถ้าเกิดมีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ ในเวทีที่เหมาะสมนะครับพูดกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับ
ผมว่าอันนั้นเนี่ยเป็นผมจึงเสนอว่าเป็นหน้าที่และเป็นเวทีของสถาบันการศึกษาในระดับสูง
ก็คือมหาวิทยาลัยนั่นเองแหละ อาจจะพ่วงกับ สถานปกเกล้านะครับเนี่ย
เวทีนี้ผมยังยืนยันนั่งยันเลยว่าตรงนี้เนี่ยพูดจากันได้แล้วเขามีแหล่งข้อมูลด้วย
นะครับเรามานั่งเลยบอกว่ามานั่งคุยเลยบอกถ้าพูดเรื่องนี้
คุณมีชุดข้อมูลอะไร มีหนังสืออะไรที่รับรองบ้าง
มันจะได้แบบว่าไม่พูดลอยๆนะครับเอ่อนิดนึงนะครับ
หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะมีคำพยายามจะบอกว่า
ราชเลขาธิการเป็นผู้ฟ้องหรือหรือถ้าแต่ก่อนก็มีสำนักพระราชวัง
อันนี้ต้องยืนยันนะครับบอกว่าไม่สามารถกระทำได้
เพราะว่าถ้าเกิดใช้ราชเลขาธิการเนี่ยนะครับก็ก็ถูกกล่าวหาว่าในหลวงสั่ง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของอันนี้อันนี้
อันนี้เอาไว้ ผมพูดในเวทีนี้และหลาย ๆ เวทีบอกว่ากฎหมายลักษณะนี้เนี่ย ตราขึ้นไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่ ที่ทราบเนี่ย
อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความยับยั้งชั่งใจอย่าทำนะ
โทษมันสูง ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปบังคับ คุมขังจริงๆนะครับ
ผมว่าอันนี้อาจจะซับซ้อนหน่อยแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์นักกฎหมาย
อาจารย์คงเข้าใจดีนะครับว่าผมยกอย่างเช็คเนี่ย
ทำไมจะต้องติดคุกนะ เซ็นเช็คเอ่อเช็คเด้งอะติดคุกนะ มันควรจะเป็นแค่แพ่งอะ

เพราะถ้าประมุขของรัฐเนี่ยโดนใส่ร้ายความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ในที่ปราศัยทั้งหมดเนี่ยถ้ามีคนหลงเชื่อไป
คนต่างชาติหลงเชื่อซึ่งต่างชาติก็หลงเชื่อไปอีกหลายหลายคนแล้วเนี่ย
ก็จะมีรู้สึกอิมเมจรู้สึกไม่ดีกับสถาบันกษัตริย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ
ก็คงยังต้องมีอยู่เป็นหน้าที่ของประชาชนที่อยู่ภายใต้บังคับเนี่ย
เวลาที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์จะต้องมีความระมัดระวัง
แต่ว่าไม่ถึงกับขาดสิทธิเสรีภาพในการพูด
ผมถึงยังยืนยันเลยบอกว่าตรงข้ามคณะผมเนี่ยเขาคุยกันบ่อย
ปัญหาของตรงข้ามคณะผมเนี่ยคือเวลาเขาคุยกันนะ
เขาคุยในหมู่คนด้านเดียว
คือคนที่ที่คือคือเชื่อเหมือนกันหรือ
ซึ่งนั้นไม่ใช่ลักษณะของวงวิชาการที่ดี
วงวิชาการที่ดีจะต้องมีสองฝั่งสองฝ่าย
แล้วก็มีการพูดคุยกันและมีหลักฐานมายืนยัน

บอกเดี๋ยวค้างไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเอาหลักฐานมายืนยันกัน
ว่าประเด็นนี้ตกลงมันเป็นมันเป็นยังไง
ถามเพิ่มค่ะถามเพิ่มที่คุณหมอต่อ
ที่อาจารย์ปียบุตรใช้สิทธิ์ในการอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
คืออาจารย์ปียบุตรได้พูดถึงเรื่องของควรจะไปอยู่ในกฎหมายแพ่ง

ทีนี้มันมีแขกรับเชิญอยู่อีกชุดหนึ่งที่เป็นผู้ทำคดี
คุณหมอมีความเห็นอย่างไรต่อต่อการใช้หนึ่งหนึ่ง
ในแง่ของกระบวนการทำคดีนะคะ
อย่างที่อาจารย์ปีบุตรตัวอย่างเช่นแม่จานิวนะคะ
กรณีที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวถึงรัชกาลที่สี่เนี่ย
แง่ของการใช้งาน
รวมถึงกรณีที่คนพูดถึงว่านายกเคยพูดไว้ว่า
ราชการที่สิบท่านทรงตัดอย่างนี้นะคะ
แล้วก็พอนายกมาบอกให้นโยบายใหม่มันก็กลายเป็นอีกแบบนึง
คุณหมอเอาตรงนี้ไม่เอาตัว

บอกว่าพูดคำว่าจ้า
แล้วก็ฟ้องแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับ
ข้อเท็จจริงในคดีมันต้องมีมากกว่านั้น

บอกว่าผมพูดอะไรแค่ผิดแค่คำเดียว

แต่ศาลยกฟ้องเรียบร้อยคดี มันก็ก็

การดำเนินคดีมาตราหนึ่งสองมีความสำคัญมาก

มันระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและสถาบันกษัตริย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียกร้องทุกเวทีเลยบอกว่า
คุณต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
อาจารย์เป็นนักกฎหมายเนี่ยสิ่งหนึ่งของความความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือว่า
มีการบังคับใช้อย่างเหมาะสม
ถ้าเกิดไม่บังคับใช้เลยมีไว้ทำอะไรครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแต่ว่าถ้าบังคับใช้แล้วมันเกินเลย
หรือไม่เหมาะสมถ้าถ้ามันแบบอย่างนี้
บอกพอไปดูแล้วมันไม่จริงนะฮะ
ผมว่าเป็นปัญหาของผู้ผู้ที่ดำเนินคดีแหละผู้ดำเนินการเนี่ยทำผิด